วันนี้ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญนะครับ
เมื่อหนุ่มใหญ่ในจังหวัดอุดรธานีถูกฆ่าหันศพ
ตำรวจคาดว่าชนวนเหตุฆาตกรรมน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง
ในเรื่องของปัญหามรดกที่ดิน ห้าสิบ ไร่ของภรรยา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
คราบเลือดกระจายอยู่ทั่วบริเวณครัวภายในกระท่อมปลายนา
ท้ายหมู่บ้านโนนสวรรค์ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานี
หลังคนร้ายลงมือฆ่าหันศพนายปัญญาทองศรีอายุ ห้าสิบ ปี
โดยแยกชิ้นส่วนท่อนแขนและขาไว้ในถังพลาสติกสีน้ำเงิน
ส่วนศีรษะและลำตัวอยู่ในถุงปุ๋ยข้างกัน
พันธุ์ตำรวจเอกชวิตศรีจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ได้นำชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจภูทรห้วยหลวง
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุท่ามกลางไทยมุงกว่าหนึ่งร้อยคน
พร้อมวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมของคนร้าย
ในที่เกิดเหตุพบมีดพระวางอยู่ข้างถุงปุ๋ย
มีดทำครัววางอยู่บนแคร่ห่างไปเล็กน้อยพบกระป๋องสีดำบรรจุน้ำ

นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานสีแดงจอดอยู่หน้ากระท่อม
คาดว่าเป็นรถของคนร้าย
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายหายไป
โดยผู้พบศพคนแรกคือนายธีรยุทธ์พรมขาว
อายุ สี่สิบ ปีเพื่อนของผู้ตาย
ด้านนายทองปานทองศรีอายุ สี่สิบห้า ปี
น้องชายผู้ตายให้การว่าพี่ชายมีครอบครัวแล้ว
แต่ภรรยาไปทำงานที่เกาหลี
ส่วนลูกชายสองคนไปทำงานที่ไต้หวัน
โดยอาศัยที่กระท่อมท้ายไร่อ้อย
ที่พ่อตาแบ่งให้ ห้าสิบ ไร่นานแล้ว

ไปตั้งวงดื่มสุราที่บ้านเป็นประจำ

เรื่องญาติภรรยาไม่พอใจ
ที่ครอบครัวได้มรดกเยอะกว่าญาติพี่น้องคนอื่น

และน่าจะเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมโหดในครั้งนี้
คือคำให้การของนายสุวัสดิ์เหล่าเจริญ
ผู้ใหญ่บ้านโนนสวรรค์ที่บอกว่า
เดือนมิถุนายนเคยเห็นผู้ตายนอนสมอยู่ที่กระท่อมคนเดียว
จึงเข้าไปสอบถามได้ความว่า
ถูกญาติภรรยาทำร้ายร่างกาย

มีแต่ว่ารอยบอบช้ำอย่างเนี่ยมามาคุยกัน
ผมมาปั้นหน้านะผมอยู่นี่อยู่ เออปูด ใครเจ็บหลาย บอกช้ำนี่หมดเลยเนี่ย ตาปูด แล้วถึงตี บอกช้ำ แล้วบอกว่าล่ะว่าโดนตี
ขณะพันธุ์ตำรวจเอกชวิตสันนิษฐานว่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือญาติ
จึงให้น้ำหนักการสังหารไปที่ความขัดแย้

ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน